คุณผู้ชมฮะจุดไข่แดงที่สมุทรสาคร
ที่เกิดโรคโควิดสิบเก้าระบาดหนัก
ก็คือที่ตลาดกุ้งมหาชัย
ปรากฏว่าตรงนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็มีการล้อมกรอบไว้
เป็นพื้นที่ในการกักตัวแล้วก็อาจจะมีโรงพยาบาลสนามด้วย

ที่ด้านหลังมันมีกำแพงและกำแพงเป็นรูโว

บอกว่าตรงนี้แหละเป็นจุดหลังตลาดกุ้ง
แรงงานชาวเมียนมาหลบหนีออกไปจากการกักตัว
ไม่รู้ว่าเล็ดลอดออกไปได้กี่คนแล้ว
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
เพราะก่อนหน้านี้คือทางสาธารณสุขเอง
ทางผู้ว่าเองบอกว่าจุดตรงนี้
กำแพงมันโบ๋มันเป็นรูแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าแรงงานทุบกำแพงทิ้ง
แต่การที่มันเป็นรูเป็นโบ๋อะไรแบบนี้
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจก็เอาอะไรนะรั้วลวดหนามเนี่ย

คาดว่าไม่มีแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัว
หลบหนีออกไปจากจุดตลาดกุ้งมหาชัยตรงนี้

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนายวนเทพสมุทร
อายุห้าสิบหกปีเป็นประธานชุมชนค่ายลูกเสือ

คือมันเป็นรูโบออกไปเลย
และทางประธานชุมชนค่ายลูกเสือบอกว่าเนี่ย

หลบหนีออกไปจากรูตรงนี้

บางคนก็ใช้เหล็กพาดทับลวดหนามไว้
นำอิดบล็อกมาวางไว้เป็นทางเดิน
ข้ามร่องน้ำแล้วก็ออกไปข้างนอก
คือตอนกลางวันไม่ค่อยมีหรอกไม่ค่อยมีคนออกไปแหละ
แต่ตอนกลางคืนอาจจะเป็นจุดที่เขาใช้ลักลอบหลบหนีออกไป
คือทั้งสทกับทางสาธารณสุขกับทางจังหวัดเอง
เขายืนยันว่าไม่มีใครที่ลักลอบออกไปจากจุดตรงนี้
ถ้ามีใครออกไปดำเนินการเอาผิดตามกฎหมาย
แล้วก็ต้องนำกลับมากักตัวเนี่ย
ก็ถ้าสอทยืนยันบอกว่ามันปลอดภัยมันไม่เป็นจุดลักลอบหนี

แต่เมื่อกี้ประธานชุมชนเขาบอกมีอะ

คือประธานชุมชนพูดออกมาจากปากเลยไม่รู้ว่าหลบหนีกี่คนแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนต่อไหนแล้วด้วย

เออนะครับก็เป็นจุดอ่อนไหวจุดหนึ่งนะฮะ

เข้าไปดูแลตรงจุดไอรูโบของกำแพงนี้ด้วยนะฮะ